การไหว้ปู่ด้งย่าด้งจะเริ่มด้วยคนทำพิธีกรรมขอขมา
ถือบายสีแบบขันห้ามาวางไว้ตรงกลางลาน
ซึ่งมีข้าวเปลือกกองอยู่เพื่อให้ปู่ด้งย่าด้งรับรู้ว่า
มีการเก็บเกี่ยวมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นคนที่เป็นตัวแทนติดต่อกับปู่ด้งย่าด้ง
จะจับกระด้ง ส่วนคนมาร่วมพิธีกรรมก็จะทั้งร้องทั้งเสริงไปด้วยกัน
จนกว่าปู่ด้งย่าด้งจะพอใจและมาเข้ากระด้ง
จากนั้นก็จะร้องรำเพื่อความสนุกสนานต่อไป แต่ถ้าต้องการจะยุติการละเล่น
ก็จะต้องมีผู้ที่บอกกล่าวกันเสียก่อน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน